ความพยายามในการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่มิตรประเทศ
ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ในวันนี้เราจะพาไปชมตัวอย่างที่สปปลาว ซึ่งรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลลาว
ได้ร่วมมือการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน
มุ่งหวังให้คนลาวได้ศึกษาพัฒนาการเกษตรโดยอาศัยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน
ของโรงเรียนเทคนิคกษิกรรมดงคำช้าง เวียงจันทร์

ในวันนี้นักเรียนโรงเรียนเทคนิคกษิกรรมดงคำช้าง
ใช้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เป็นสถานที่ฝึกอบรมการเพาะเห็ด
เด็กซึ่งอยู่ในระดับปวชและปวสสาธิตการอัดเบ้า
สำหรับการเพาะเห็ดด้วยส่วนผสมต่างอย่างชำนาญ
อกจากนี้ที่นี่ยังมีโรงเรือนเพาะเห็ด
ที่สามารถตัดเห็ดนำไปขายได้แล้ว
พงศวรรค์วงดารา นักเรียนโรงเรียนเทคนิคกสิกรรมดงคำช้างบอกว่า
เรียนรู้ผ่านการฝึกปฏิบัติจริง
เป็นประโยชน์มากในการนำไปหาเลี้ยงชีพในอนาคต
เรื่องการเฮ็ดเองเนาะ

เฮาสิ เฮ็ด

ถ้าเก็บเห็ดป่าก็คือเราต้องได้เดินทาง
ตามป่าตามดงเลยอันตรายมันหลายเนาะ
ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ยังมีฐานปลูกพืชชนิดอื่นอีก
รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์เช่นฐานการเลี้ยงแพ้
แนะนำให้เกษตรกรเลี้ยงในโรงเรือน
แทนการเลี้ยงแบบปล่อยแบบที่ทำกันอยู่
เช่นเดียวกับการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและไก่ไข่

สาธิตการเลี้ยงหมูหลุมให้ผู้สนใจศึกษา

ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี
ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาของไทย

และให้ความรู้กับศูนย์การเรียนรู้
โรงเรียนเทคนิคกษิกรรมดงคำช้างบอกว่า
ตั้งใจแนะแนวทางการเลี้ยงหมูหลุม

เนื่องจากสามารถเพิ่มรายได้เกือบเท่าตัว
เมื่อเทียบกับการเลี้ยงหมูปกติ
จากการขายปุ๋ยซึ่งเป็นผลพลอยได้
ปุ๋ยนี่จะเป็นกำไรที่ เป็นผลพลอยได้สุดท้าย

ถ้าสมมติว่าเราเราเลี้ยงได้รุ่นละ แปดพัน บาท
ก็ถือว่ากำไรน่าจะใกล้เคียงกับกำไรราคาที่เราขายเนื้อครับ
โรงเรียนเทคนิคกษิกรรมดงคำช้าง

ที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน
กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ
กระทรวงการต่างประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขนาด สามสิบสอง ไร่แห่งนี้
เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังเมื่อปี สองพัน

ได้ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณให้แก่โครงการนี้
นายนพดลเทพิทักษ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์เปิดเผยว่า

สะท้อนความร่วมมือระหว่างชาติอาเซียน
ด้วยความเชื่อว่าทุกชาติสมาชิก
จะต้องเติบโตไปพร้อมกัน
จะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง เช่นเดียวกับอาจารย์บุญมาจันทวงศ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนเทคนิคกษิกรรมดงคำช้าง
บอกว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนลาวเป็นอย่างมาก
เพราะที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกคน ศูนย์ตัวนี้ จะขยายอยู่ในสาย
ของกระทรวงศึกษา และกีฬาของลาว
จากนั้นก็ขยายไปให้แก่บรรดา
ชาวบ้านที่อยู่อ้อมทำอิฐก็จะเป็นเอาอยู่อ้อมข้างนี้
ชาวบ้านเชียงดาบ่เมืองน้อยแถวนี้
ต่อไปก็จะเอานักเรียนมัธยมมาศึกษาร่ำเรียน
เพื่อ บำรุงให้แก่ข้าเจ้าอยู่ในระยะสั้น
ให้กับเจ้าฮู้ว่าปลูกฝังชนิดนี้ปลูกแนวใด
เลี้ยงสัตว์ชนิดนี้เลี้ยงแนวใด
ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้จึงเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม
ของความพยายามของกระทรวงการต่างประเทศ
ในการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง

ซึ่งมีทั้งครูนักเรียนและประชาชนในสปป.ลาว
ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้โดยตรง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน